ตอนที่ขับรถตามไปเนี่ยเขายังมีการชักมีดออกมาคูว่าห้ามตามอีกด้วย
เดี๋ยวดูจังหวะนี้โอ้โหนี่เลยคลิปนี้ไม่มีเสียงนะคะ
แล้วก็ถอยหลังมาชนโครมไม่ได้ชนรอบเดียวนี่ดูสิคะถอยชนสามรอบ
คู่กรณีค่ะเขาเอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้ในกลุ่มควายหลุดถนน
คืออยากให้ชาวเน็ตช่วยกันแจ้งเบาะแสหน่อยแล้วเขาให้ข้อมูลด้วยนะ
บอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาหน้าห้างในจังหวัดชนบุรี
ตอนนั้นเนี่ยรถของคนถ่ายคลิปเนี่ยขับออกมาจากห้าง
ขับมาปาดหน้าแล้วก็ใส่เกียร์อาถอยหลังชนเนี่ยสามรอบ
ช่วงท้ายคลิปเนี่ยนะคะรถที่ถูกถอยชนเนี่ยที่เขามีกล้องเนี่ย
เพื่อไม่ให้รถผู้เสียหายเนี่ยตามมาทีนี้เขาเลยบอกว่ายังไงก็ไม่ยอม
เอาคลิปนี้เป็นหลักฐานค่ะแจ้งความดำเนินคดี
แล้วก็เลยเอามาโพสต์ไว้เผื่อใครจะมีข้อมูลมีรายละเอียดเพิ่มเติม
หรือว่าเห็นลักษณะนี้มันเป็นเหมือนกับรถแต่งด้วยใช่ไหม
ก็จะแจ้งเบาะแสเพิ่มเติมได้นะคะ
บอกได้ที่ตำรวจสภ.เสม็ดให้ข้อมูลกันนะคะ ครับ